มันมีเหตุการณ์ที่คุณป้าวัยหกสิบเอ็ดปี
ถูกแทงเสียชีวิตที่บ้านพักแล้วก็เป็นการเสียชีวิตแบบปริศนา
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาคมแล้ว
แต่ก็ยังตามจับตัวคนร้ายไม่ได้
ทีนี้ก็เลยมีการแห่เป็นการแห่ศพ
เพื่อไปบุกโรงพักทวงถามความคืบหน้าจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจก็บอกนะคะบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้รอหน่อย
รอเรื่องของผลนิติวิทยาศาสตร์ให้ออกมาก่อนนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศที่ทั้งญาติญาติชาวบ้าน
พากันแห่ศพของนางสมบูรณ์อินสันอายุหกสิบเอ็ดปี
ก็แห่ไปที่หน้าสพหนองตองที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยนะคะ
เกิดเหตุการณ์ที่นางสมบูรณ์อินทสันถูกแทงสี่แผล
แล้วก็เสียชีวิตที่บ้านบวกครกที่ตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
จนถึงตอนนี้ค่ะวันนี้ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
แล้วก็เมื่อวานนี้จริงเป็นวันชาปนกิจศพของนางสมบูรณ์
แต่ว่าญาติเลี้ยวขบวนแห่ศพไปที่โรงพัก

เพราะว่าโรงพักตั้งอยู่ระหว่างชาปนสถาน
ระหว่างทางที่จะไปชาปนสถานพอดีนะคะ
แล้วพระสงฆ์ที่เดินนำมาเหมือนกับเหมือนกับไม่ได้มีการคาดการณ์มาก่อน

ทีนี้พอเข้ามาถึงโรงพักแล้วทั้งญาติแล้วก็ชาวบ้าน
ก็ไปหาตำรวจค่ะให้กำลังใจตำรวจ
แล้วก็สอบถามถึงความคืบหน้าของคดีด้วย
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องกังวลยังไงคดีนี้
ตำรวจจะทำอย่างเต็มที่ให้ยุติธรรมมากที่สุด

ตอนเจอยาดกับเจอชาวบ้านนะคะที่แห่ศพมาค่ะ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าทางคดีตั้งเอาไว้สามประเด็น

หนึ่งเลยเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว

หรืออาจจะเป็นสองคือปัญหาหนี้นอกระบบ
หรือสามอาจจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์
ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะ
ตอนนี้มีการสอบสวนพยานไปแล้วเกือบจะครบแล้วค่ะ
รอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
จากทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่
แล้วก็ทางแพทย์นิติเวศออกมาก่อน

ตำรวจบอกว่าจะทำให้มีน้ำหนักมีความชัดเจนมากขึ้น

แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ